ว่าการ stream สองชั่วโมงเนี่ยไม่แน่ใจว่าเขาเอาอะไรมาวัด
โอ้โหเรื่องนี้เหมือนทะเลาะกับแฟนเลยเอาตรงนะ
เหมือนทะเลาะเหมือนทะเลาะกับผู้หญิงอะตรงกลางของคุณกับตรงกลางของผมอะ

หกขวบแล้วเจอความรุนแรงหรือความหยาบโลนมากๆ

ผมก็จะรู้สึกแล้วไอ้เด็กแม่งไปดูช่องไหนมาวะ
เขาหรือเรากันแน่วะที่ควรจะคุยกัน
เขาอะไม่เข้าใจเรา เราเราอะเข้าใจกันเองชัวร์แล้วใช่ไหม
อ่าหลักๆก็คือผมมองว่าอย่างแรกก่อนเลยก็คือ

เพราะฉะนั้นอันนี้อันนี้เราก็ต้องยอมรับว่า
ก็อาจจะเขาเรียกว่าอะไรนะ
สนใจในข่าวนี้อย่างรวดเร็วแล้วก็ค่อนข้างจะรุนแรง
นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบว่าบุ๊บบุ๊บบุ๊บบุ๊บบุ๊บไปหมดเลย
แต่ว่าจริงๆตรงเนี้ยมันคือเพิ่งร่างกฎหมายขึ้นมาเฉย
ซึ่งมันต้องมีการปรับ มีการยื่น มีอะไรอีกมากมาย
ซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันอาจจะเป็นไปไม่ได้เลยก็ได้นะครับ
ส่วนเรื่องการ stream มันต้องมีเหตุมีผลเหมือนกัน
เพราะว่าการ stream สองชั่วโมงเนี่ยไม่แน่ใจว่าเขาเอาอะไรมาวัด
การ stream สองชั่วโมงอะอย่างที่เราคุยกันในไลฟ์สดครับ
ก็คือมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย

สมมุติว่าเกมรุนแรงไม่รุนแรงไม่รู้นะ สมมติว่าเรารออ่าเกมดบดนอย่างเงี้ย
ไอ้แค่เปิดห้องรอห้องเนี่ยบางทีครึ่งชั่วโมงไม่รู้จะได้ห้องเลยหรือเปล่า
ถูกไหม กว่าจะได้เล่นเกมอีกกว่าจะอะไรอีกสองชั่วโมงพอดีอะ อืม
ผู้ใหญ่บางทีเขาก็อยากจะทดสอบหรือทดลองบางอย่างขึ้นมาเหมือนกัน
อยากจะรู้ว่าอ่าข้อบังคับเหล่านี้เนี่ยมัน
เขาเรียกว่าไงดี สามารถใช้งานได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ซึ่งขออนุญาตที่ต้องพูดถึงก็คือโควิด
เอาเลย ปิดทุกอย่างปิดไม่ไปปิดไม่ออกไปไหน ปิดไม่ทำอะไร
ถ้าพูดตรงๆก็คือภาษาที่เราใช้เมื่อกี้ก็คือโยนหินถามทางไหม
แล้วลองดูซิว่าถ้าเกิดเรามาทำสิ่งเนี้ย มันจะได้ผลไหม
แต่บังเอิญว่าเรื่องนี้มัน sensitive
เพราะว่า ความเข้าใจในเรื่องวงการเกมของเราอะกับ
มันยัง มันยังไม่ชนกันมันยังไม่มีตรงกลาง
ครับผม โอ้โหเรื่องนี้เหมือนทะเลาะกับแฟนเลยเอาตรงนะ เหมือนทะเลาะเหมือนทะเลาะกับผู้หญิงอะ
ถูกไหม คือตรงกลางอะผมมองว่ามันมันต้องเกิดจากคนหมู่มากต้องคุยกัน
ปั้งปั้งปั้งกลางกุนกลางผมโอ๊ะอีกยาว
แต่คำว่าเยาวชนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ต้องการการดูแล
และต้องการการเข้าใจ ที่มันค่อนข้างจะ เข้มข้นหน่อย
คนที่ยังใช้ชีวิตหรือว่ายังต้องพึ่งพาผู้ปกครองอยู่
สำหรับผมผมคิดว่าวัยนั้นเนี่ยยังเป็นวัยที่มันยังไม่ใช่
วัยที่แบบว่าพ้นสภาวะการเป็นเยาวชน
ถูกถูกถูกผมผมคืออย่างนี้ก็ต้องเข้าใจก่อนว่าเดี๋ยวนี้น้องๆมัธยมหลายคนเก่ง บาง
บางคนโตมาบางคนทำอย่าว่ากันนี้เลยครับ
ซึ่งผมมองว่าอันเนี้ยพอสุดท้ายแล้วกฎหมายมันก็เลยจ้างเอ้ยเขาก็เลยตั้งขึ้นมา
ว่ามันควรจะตรงตามอายุที่ความเหมาะสมของเขานั่นก็คือ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป
ด็กๆผมยอมรับว่าเยาวชนอะเข้าถึง stream ได้มากเกินไป
คือหมายความว่าได้เข้าถึงได้ทุกแบบอะ
ในขณะที่ผมก็มองผมก็มองว่าผมไม่รู้ว่าเราจะหาข้อจำกัดอะไร
ก็ค่อนข้างจะใช้คำ ค่อนข้างจะหวือหวา
กันนะครับคำคำหยาบหยาบคายบ้างอะไรบ้างหยาบโลนบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็หวือหวาประมาณนั้นครับ ผมว่ามัน
ผมว่ามันเป็นปัญหาที่ ที่ทุกคนตระหนักดีนะ
เพียงแต่ว่าเราบอกตรงๆว่าเราเรายังหามาตรการตรงนี้ไม่ได้
ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีมากที่ ที่ผมผมเริ่มเห็นว่าอย่างน้อยๆผู้ใหญ่เริ่มตระหนัก
แล้วเริ่มที่จะพยายามสร้างอะไรบางอย่างมาเพื่อเยาวชนของเรา
คือต้องมองต้องมองมุมนี้เหมือนกันนะอย่ามองเพื่อแค่ความสนุกอย่างเดียว
หรืออย่ามองแค่ว่าเฮ้ยมึงมาปิดกั้นความสุขของกูหรือมาปิดกั้นอ่าความเป็นอะไรอย่างนี้
ต้องคิดถึงภาพภาพกว้างด้วยเผื่อน้องๆหลายๆคนด้วย
แล้วก็เผื่อเผื่อน้องๆในอายุอีกหลายๆอีกหลายๆอีกหลายๆคนเลยอะที่แบบว่ามีแต่ละระดับที่ไม่เท่ากัน
แม้กระทั่งแบบว่าที่เอ่อเร็วๆนี้เองนะก่อนโควิดเราที่แบบว่าจะมีการทำร้ายครอบครัวที่บ้าน
ซึ่งผมแม่งมีความรู้สึกว่าแบบเอออันเนี้ยอันเนี้ยยอมรับว่าโหดจริง
แต่มันก็สะท้อนบางอย่างว่ามันก็คงจะมีแบบเนี้ยแต่ซุ่มอยู่ในหลายๆที่ที่เราไม่รู้
รวมไปถึงข่าวเขาเรียกว่าจะเรียกว่าขอโทษขออนุญาตใช้คำว่าข่าวเช้า
ไม่ไม่ควบคุมในเรื่องของพฤติกรรมหรืออะไรเงี้ยที่มันออกมาและเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีของเยาวชนอีกก็มี
อันนี้ก็ต้องยอมรับครับผม อันนี้ซึ่งซึ่งมันเป็นปัญหาอยู่ครับ ใช่ครับ
แต่คำว่าทุกคนไม่ได้เป็นสื่อได้ ถ้าในนิยามมุมกว้างผมว่ามันก็คงจะจริง
อย่างมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ถูกไหม

หรือเพื่อความรู้ก็ได้ แต่นั่นมันก็หมายถึง

หลืบซอกหลืบหรืออะไรความดำมืด

เพราะฉะนั้นคำว่าไม่ทุกคนไม่เป็นสื่อเลย

ยากจริงๆครับผมมันกว้าง

บอกว่าก็คงควรจะควบคุมนะ

ผมจะต้องโดนบอกเลยเอาอีกแล้วมาแล้วนี่ไง

ควบคุมอีกแล้วอะไรเงี้ยอิสระ
บางทีต้องยอมรับความจริงข้อหนึ่งก่อนนะครับว่า
หากเราคือสื่อสารกับคนในจำนวนมาก

การมีกฎเกณฑ์หรือบรรทัดฐานบางอย่างมันช่วยได้

ให้มันได้เห็นว่าเอออะไรควรไม่ควร

คือมันมีแหละแต่มันมีเป็นลักษณะแบบ

แต่ว่ามันไม่ได้ชัดเจนหรือเจาะจงลงไป

คอนเทนต์หรือว่าตรงแพลตฟอร์มมี

แต่ว่าแพลตฟอร์มเหล่านั้นส่วนใหญ่เป็น
แพลตฟอร์มที่อยู่บนบรรทัดฐานของ

ทำไม่ใช่เรา เพราะฉะนั้น
บรรทัดฐานของพวกเขากับเราบางที

เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เลยพูดยากนิด
หนึ่ง มันเป็นเพราะผมเป็นผู้ใหญ่ขึ้น
มากกว่า ผมก็แก่ตามวัยนะผม
พูดตรงๆ การเลยทำให้การมอง
กมการมองอะไรหลายๆอย่างมันเปลี่ยน

ผมผมเริ่มเห็นหลานๆผมลูกหลานที่
รู้จักก้าวร้าว ผมย
อมรับ แล้วเขาผมก็ถามเขา

นั่นไม่ผิดแต่บังเอิญ
ว่าไอ้ไอ้ที่เขาชอบอะในความรู้สึก
ผมกึ่งหนึ่งก็รู้สึกว่าบางคนก็ดูเกิน
ไวไปหน่อย เพราะว่ามัน

การการที่เรามีมีอะไรบางอย่า

แบบคอนเทนต์ที่เฉพาะเยาวชนอา

ความเหมาะสมที่ตอนนั้นตรรกะของตัวเขาจะ
รับได้ ถ้าเด็กๆโตมาลองนึก
ภาพว่าเขาเจอเลือดสาดตั้งแต่เด็กเขาจะมองว่า

Collab กันกับอีกช่องหนึ่งที่อายุเยอะ
กว่า เขาไม่พูดคำหยาบเลยเว้ย ซึ่ง

โอ้พี่เล่นแบบนี้แม่งโง่
ว่ะอะ ไม่ได้หยาบเลย

พออกปะมันเจ๋งกว่าเยอะเลย

คือไม่ได้มีคำหยาบ

อะไรอย่างเงี้ย
ไม่น่ารักนะ

ผมยังรู้สึกแบบไม่น่ารักเลย
ถ้าถ้าจะพูดกันอย่างนี้
ก็ผมยอมครับจริงครับ เพราะว่าสิ่งที่

ผมเห็นตามสื่อตามตามตามโซเชียล
เราเห็นชัดครับ เราเห็นชัดว่าเออ
อมรับจริงๆว่า และอีกอย่างหนึ่ง

ก็จะเจอประเด็นดราม่าที่มีผล

ผมว่าเราต้องมาคุยกัน

กันต้องต้องต้องเริ่มใหม่ ผมว่ามันเปลี่ยน

ก็ได้ โลกเราหมุนเร็วขึ้นนะ
รู้สึกไหม สิ่งที่สเปน

ควรควบคุมผมมองว่า มันมันคง

แต่แต่แต่ครั้นจะบอกว่าขอ
ความร่วมมือ ก็ใช่ว่าทุกคนจะ
ให้ความร่วมมือ เห็น

กับการสตรีมเมอร์หรือการทำอะไรอย่างเงี้ย

ของคุณคืออะไร แล้วเรามาคุย

ไหมเหมือนกับที่เหมือนกับที่อย่างที่

YouTube ถึงขั้นต้องทำให้บท
บาทยูทูบเบอร์ของบ้านเราสั่นคลอนเลยที่

สักอัน ถูกปะแพลตฟอร์มที่เป็นของเมือง

ที่ที่ที่ที่ที่ในโซเชียล

ที่ที่เขากำลังจะสื่อ
สาร แต่เราก็

ควบคุมเข้าใจความหมายไหมเพราะว่ามันง่าย
กว่า มันชัวร์กว่า แต่ว่าถ้าเกิดมัน
เป็นแพลตฟอร์มของคนอื่นน่ะเราทำอะไรไม่ได้ไง
เออ ก็เลยก็เลยยอม

แล้วเนี่ยสรุปว่า

อะไรคือตรงกลางระหว่างคุณ

คือคำว่าคือ
คำว่า ทำลายสุข
ภาพเนี่ย มันอยู่ที่ใคร มันอยู่ที่

มันอยู่ที่อ่า

แต่เท่าที่ผมรู้จักคนที่ทำ ที

ตารางชัดเจนนะครับเขามีตารางงาน
มีตารางฝึกซ้อม มีอะไรที่

ถามว่าที่ผู้ใหญ่ยังมองว่า
มันทำร้าย สุขภาพของเย
กับการสตรีมเมอร์หรือการทำอะไรอย่างเงี้ย
น้องๆที่ทำพฤติกรรมเลียนแบบ
สปอร์ตหรือเปล่า การการดูแล

ได้ มาก มันหมายถึงการดูแลตัวเองได้

ตัวเองได้ใช่ไหมแต่ว่ามันก็ใช่ว่าทุกคนจะ
กับการสตรีมเมอร์หรือการทำอะไรอย่างเงี้ย
การที่พูดตรงๆอ่าการมี

มันบ่งบอกถึงสถานะบางอย่างที่

ถูกไหม เพราะฉะนั้น การมีเงิน
มากมันก็สำคัญระดับหนึ่ง
ถูกปะเสร็จแล้วงานนี้การจะมีเงิน

มา ถ้าคุณไม่ได้รับความนิยมเลย
คุณเป็นคนที่แบบทำตัวแบบไม่น่าสนใจ

ไม่ได้ สตรีมเมอร์มันจะต้องมัน

ทำคอนเทนต์ที่สามารถให้ คนที่

รื่อยๆถูกไหมครับเพราะฉะนั้น

เขาต้องแคร์อยู่แล้ว แต่ตาเนี้ย

มขึ้นไหม ที่ว่าเออไอสิ่งที่

เหมือนเดิมขอความร่วมมือมากกว่า ถ้าผมจะส่งต่อไปหรือพูดก็เหมือนพี่ที่พี่ที่พูดพยายามเตือนน้องๆ หรือเตือนคนที่กำลังมาสตรีมเมอร์ว่า เอ้ย
อย่าลืมเรื่องนี้ว่าคนที่ดูเรามันไม่ใช่แค่ คนวัยเดียวกับเราหรือมากกว่าเรา มันมีรุ่นน้องกว่าเรา มีเด็กกว่าเราด้วย
ครับ เพราะนั้น ให้คำนึงถึงบ้างเท่านั้นเอง แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผมมองว่า มันก็ต้องอยู่กลับมาที่เรื่องจุดเริ่มต้นของโครงสร้างทั้งหมด
มันคือครอบครัว บอกตรงๆนะฮะรายได้ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยน
ถ้าคุณพูดเรื่องนี้กับผมเนี่ยผมผมแย้งเลยนะฮะ
ทุกวงการแล้วครับ ถ้ามีรายได้มันเปลี่ยนหมดนะครับขอโทษ
มีเงินเข้ามาทุกอย่างเปลี่ยนครับผมพูดจริงๆ
เพราะว่าเพราะว่าสุดท้ายแล้วอะมันมันคือมันคือสิ่งที่โอ้มันพูดยากเลยมันคือสิ่งที่สังคมประเมินเอาไว้แล้ว
แล้วมันเป็นสิ่งที่เราใช้ดำรงชีวิตอะ
ถ้าให้พูดจริงๆผมเข้าใจในทุกๆคนนะ
แล้วก็ผมก็เข้าใจแม้กระทั่งตัวผมเองก็เหมือนกัน
ถามว่าด่าไหมไปด่าลับหลังกันดีกว่าครับสนุกกว่า
แต่ว่าถ้าเกิดพูดกันข้างหน้า ถ้าให้พูดกันข้างหน้าผมว่า
เอาแบบสร้างสรรค์เลยจริงๆอะด่ากันเองก่อนไหม
ด่ากันเองก่อนอย่าเพิ่งไปด่าเขา
เพราะว่าเขาอะไม่เข้าใจสุดเลย ไอ้
เราอะคนเข้าใจกันเองเนี่ย ยังทำร้ายกันเองอยู่เลย

คือเขาหรือเรากันแน่วะที่ควรจะคุยกัน
เขาอะไม่เข้าใจเราเราเราอะเข้าใจกันเองชัวร์แล้วใช่ไหม
เราเข้าใจกันเองแล้วใช่ไหมว่าเราต้องไม่หยาบโลน
เราเข้าใจกันเองแล้วใช่ไหมว่าทำแบบนี้ได้แบบนี้เหมาะสม
Live stream แบบไหนที่เหมาะสมเราเข้าใจกันแล้วใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย

หรือว่าเราควรทำอะไรกันก่อนให้มันให้สังคมตรงนี้มันมันมันมั่นคงหรือมันโอเคก่อนไหม
แล้วหลังจากนั้นค่อยให้ผู้ใหญ่เข้ามาตัดสินเราดีกว่าไหม
แต่ตอนเนี้ยผู้ใหญ่ตัดสินเราไปแล้ว
เพราะว่าพวกเรากะทำกันเป็นแบบนี้
ก็เหมือนก็เหมือนที่ผมพูดในรายการไลฟ์สดผมอะ
บอกว่าจะสู้กันทำไมกับจูเรนเจอร์สู้กันเองก่อน
จริงๆเราไม่ต้องไปสู้เลยจูเรนเจอร์ไม่ต้องพูดถึงเลย
เขาไม่เกี่ยวเลยเรานี่แหละพวกเรากันเองนี่แหละ ยัง
ยังยังยังยังไอ้นี่กันอยู่เลยยังแบบ ไม่เป็นรูปเป็นร่างกันแบบนี้อยู่เลยแบบ
โอ้โหรวนเละเทะกันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณนั้น